คุณผู้ชมฮะช่วงนี้ต้องเตือนเรื่องสภาพอากาศ

ด้วยความเป็นห่วงพื้นที่ภาคใต้จริงนะครับ
เพราะว่าตอนนี้มีบริเวณความกดอากาศ
ขออภัยหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าหย่อมฝน
มันปกคลุมภาคใต้อยู่โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่าง
ส่วนภาคใต้ตอนกลางก็มีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
ที่มีกำลังแรงแล้วก็พัดปกคลุมอยู่
ดังนั้นพื้นที่รุ่มนะครับพื้นที่ต่างที่เป็นพื้นที่เสี่ยงภัย

คุณผู้ชมเราไปตรวจสอบที่นครศรีธรรมราช
มันมีเหตุการณ์ที่ชาวบ้านคนหนึ่งตกลงไปที่คลองระบายน้ำ
แต่โชคดีที่มีชาวบ้านอีกหลายคนเข้ามาช่วยดึงช่วยรั้งกันไว้
จนกระทั่งช่วยชีวิตของชาวบ้านท่านนี้มาได้นะครับ

นี่แหละครับตกลงไปได้ยังไงยังไม่รู้
แต่ว่าชาวบ้านกำลังช่วยใหญ่เลยนะครับ

ถูกดูดเข้าไปใต้สะพานอันตรายนะคุณนะ
ค่ะ นี่นะครับแล้วก็ตัวของคนที่ตกลงไปเนี่ยก็เริ่มจะหมดแรงนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณสี่แยก
เกษตรอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
เมื่อช่วงตีห้าที่ผ่านมาเมื่อเช้ามืดนี้นะครับ
ขณะที่กู้ภัยสยามจุดอำเภอทุ่งสงศ
จังหวัดนครศรีธรรมราชออกสำรวจสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่
มาถึงบริเวณสี่แยกหัวสะพานเกษตรอยู่เลยนะฮะ
สังเกตเห็นผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณ ยี่สิบห้า ปี
เดินอยู่ริมทางเท้าแล้วเกิดลื่นครับ
แต่ไม่รู้ว่าลื่นอีท่าไหนเหมือนกัน
จึงตกลงไปบริเวณสะพานนี่แหละฮะ
ท่ามกลางกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก
แต่ว่าผู้ชายคนนี้ยังโชคดีอยู่อย่างหนึ่ง

ยังคว้าขอบสะพานยังเกาะเอาไว้ได้ฮะ

ก็เข้าไปช่วยพยายามคว้าตัวขึ้นจากน้ำ
จนรอดชีวิตมาได้อย่างวุดหวิดนะครับ

ก็ยกมือไหว้ขอบคุณคนที่มาช่วยเหลือ
ซึ่งเขายังอยู่ในอาการตกอกตกใจ
มือไม้สั่นแล้วก็อ่อนแรงนะครับ
ไปดูอีกหนึ่งคลิปครับที่นครศรีธรรมราชเช่นกัน
เหตุน้ำป่าซัดสะพานแขวนบริเวณน้ำตกหนานหินท่าหา
ในหมู่บ้านคีรีวงซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัด
คุณผู้ชมดูเหตุการณ์ระทึกนี้กันหน่อยฮะ

น้ำป่าค่ะน้ำป่า น้ำป่าหลาก

โอ้โหเป็นเหตุการณ์ที่น้ำป่ามาแรงมากนะครับ
ซึ่งหมู่บ้านคีรีวงถือว่าเป็นหมู่บ้านชุมชนท่องเที่ยว

ก็มักจะไปตรงจุดสะพานนี้เพื่อไปถ่ายรูปกันนะครับ
แต่ทีนี้เป็นนาทีที่น้ำป่าจากเทือกเขาหลวง
ต้นน้ำคลองคีรีวงไหลทะลักระดับน้ำเนี่ยโอ้โหสูง
แล้วก็น้ำเชี่ยวกรากนะฮะซัดเข้าสู่สะพานแขวน
ซึ่งอย่างที่บอกไปสะพานแขวนจุดนี้
เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูปกัน

โดยน้ำป่าซัดกระหน่ำอย่างรุนแรงนะฮะ
ความสูงของกระแสน้ำก็เกือบจะมิดสะพานแขวนอยู่แล้วนะครับ
ก็จริงแล้วสะพานแขวนอยู่สูงจากระดับน้ำ
ตามปกตินะคือประมาณห้าเมตรนะคุณ
แสดงว่าน้ำมันขึ้นสูงมากว่าห้าเมตรนะครับ
ความแรงของกระแสน้ำป่าซัดสะพานแขวน
จนสะพานแขวนสั่นไหวเลยนะฮะโยกตามกระแสน้ำเลย
ชาวบ้านก็กลัวว่าสะพานแขวนจะพังถล่มนะครับ

ถือว่าไหลแรงมากที่สุดในรอบหลายปีครับ
ไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับที่อำเภอร่อนพิบูรณ์นะฮะ
เกิดขึ้นที่บ้านทัชกรเขารามโรมโฮมสเตย์

อันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันน้ำมันมาแรงมากนะฮะ
ในคลิปเนี่ยถึงว่าถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงกลางคืนนะ
แต่ว่ายังพอส่องไฟถ่ายเอาไว้ได้แล้วคุณดูสิ
พอส่องไฟไปเห็นที่กระแสน้ำเนี่ยมันมาแรงมากเลยนะครับ
เชี่ยวกรากมากนะฮะน้ำมีสีน้ำตาลคือเป็นน้ำป่าแน่นอน
ปกติแล้วตรงนี้จะเป็นลำห้วยเล็กนะครับ
เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวที่ไปพักผ่อนได้ถ่ายรูปหรือว่าลงเล่นน้ำกัน
หรือว่านั่งเล่นตามริมลำห้วย

แล้วก็ในคลิปเราจะเห็นว่าบางช่วงบางตอนเนี่ย
จากฝนตกแล้วยังมีฟ้าร้อง
ฟ้าแลบเป็นระยะด้วยนะครับ
สำหรับพื้นที่ของนครศรีธรรมราช

สรุปพื้นที่น้ำท่วมของจังหวัด
รวม สิบเอ็ด อำเภอจาก ยี่สิบสาม อำเภอนะครับ
แล้วก็มีแนวโน้มจะขยายวงกว้างขึ้นไปเรื่อย

มหาวิทยาลัยราชพัฒนครศรีธรรมราช

ประกาศปิดการเรียนการสอนสองวัน
คือวันนี้ สอง ธันวาคม ถึงวันพรุ่งนี้ สาม ธันวาคมนะครับ

ก่อนจะเปิดเรียนตามปกติในวันที่สี่ธันวาคม
คือเด็กก็เพิ่งจะเปิดเรียนกันเองนะฮะ

มีฝนตกลงมาอย่างหนักตลอดทั้งคืนเลยฮะ
ทำให้ระดับน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนทั่วจังหวัดแล้ว

ประกาศปิดการเรียนการสอนต่อเนื่องเป็นวันที่สอง

ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน ห้าหมื่น ครัวเรือน
ต้องอบพยพชาวบ้านบางส่วนไปอาศัยที่จุดที่จัดไว้ให้
อย่างเช่นกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดน
แล้วก็ที่โรงเรียนบ้านควนกุฏินะครับ
ขณะที่ประชาชนส่วนหนึ่งได้กางเต็นต์บนถนน

อกจากนี้พื้นที่การเกษตรสวนยางพารานาข้าวสวนปาม
ได้รับความเสียหายถูกน้ำท่วมขังรวมถึง สองแสนไร่
ส่วนที่สงขลาสงขลาก็หนักนะคุณนะ
จมบาดานเกือบทั้งเมืองนะฮะฝนถล่ม
สองสามวันที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนเนี่ยนะฮะ
ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดตกนะครับ
ทำให้ขณะนี้ยังมีน้ำท่วมขยายวงกว้างหลายพื้นที่
โดยเฉพาะอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำด่านแรก
น้ำได้ไหลเข้าท่วมสามหมู่บ้านที่อยู่ริมคลองนะครับ
อกจากนี้น้ำยังท่วมโรงเรียนหลายแห่ง
ต้องปิดการเรียนการสอนชั่วคราว
ทางปพจังหวัดสงขลารายงานนะฮะว่า
ขณะนี้มีน้ำท่วมใน สิบ อำเภอจาก สิบหก อำเภอ
จำนวนนี้ประกาศให้เป็นเขตพื้นที่ภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินแล้วห้าอำเภอ
คืออำเภอเมืองสิงหานครรัฐภูมิควรเนียงแล้วก็ที่หาดใหญ่นะครับ

ซึ่งประกาศเตือนออกมาเป็นฉบับที่สิบสามกรณี
ภาคใต้จะมีฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก
เขาบอกต้องเฝ้าระวังเลยวันที่สองธันวาคม
ฝนตกหนักหลายพื้นที่สุราธานีนครศรีธรรมราช
ทะลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส

ส่วนทะเลอันดามันพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูน

แล้วก็ตกต่อเนื่องไปจนถึงในวันพรุ่งนี้ สาม ธันวาคม
คลื่นลมค่อนข้างแรงนะฮะแล้วก็มีคลื่นสูงในทะเล

ดังนั้นขอให้เรือเล็กงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่สี่ธันวาคม
ส่วนเรือประมงก็ต้องพิจารณาตามที่ทางการเขาประกาศเตือน
ปักทงแดงเมื่อไหร่ท่านออกทะเลไม่ได้เมื่อนั้นนะฮะ
ใช่ต้องประกาศต้องฟังประกาศเตือนจากทางการด้วยนะคะ